เบิร์ตหูพี่ยังได้ยินดีอยู่ใช่ไหม ดีดี

ยังชัดแจ๋วมีอื้อบ้างเล็กน้อย
คือเป็นห่วงเป็นห่วงผู้สูงอายุ
คือคุณพ่อของคุณปารินาอย่างคุณพ่อทวีเนี่ย
แกก็อันนี้ลูกบอกเองเลยนะลูกชายบอกเองว่า
หูพ่ออาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดแล้วล่ะ
แต่ว่าแกยังชื่นชอบการขับรถอยู่ยังอยากขับเองอยู่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะ

คุณผู้ชมฮะเหตุเกิดช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพราชบุรีเนี่ยไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่

ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางสาวปรินาไกรคุบ
อดีตสสราชบุรีเนี่ยคันนิสสันเทียน่าสีขาวเนี่ยของคุณทวีนะ
บนถนนศรีสุริยวงศ์เขตเทศบาลเมืองราชบุรีแต่คุณทวีและคู่กรณีก็ไม่ได้ยอมลงจากรถทั้งคู่ครับ
จนชาวบ้านเนี่ยคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถยนต์เฉียวชนกันแล้วหนีหรือเปล่าชนแล้วหนีหรือเปล่า
เพราะไม่เห็นหน้าคนขับทั้งสองฝ่ายครับ แต่รถของคุณทวีเนี่ยมีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้าข้างขวาครับ
คุณทวีก็บอกนะบอกว่าขับรถไปทำแอร์ร้านใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละ

พอตำรวจมาถามคู่กรณีที่ขับรถเบนท์นะนะ
ก็อ้างว่ารถตนเองไปเฉียวชนคู่กรณี
ซึ่งตนเองก็ไม่รู้ว่าไปชนตอนไหน

คู่กรณีไม่ได้มาเจรจาอะไรเลยครับ
ไปฟังคุณทวีหน่อยฮะ ถ้าเขาขับรถเขาเสียหายถูกชนเสียหายทำไมไม่แจ้งความล่ะ ทำไมไม่แจ้งความล่ะ อยู่เฉยๆทำไมหรือไม่ออกบอกผมจะได้มาดูชนตรงไหนยังไงไงกันแล้วเรียกตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุกัน และผมไม่รู้จริงๆมาบอก
ผมบอกหน้าตาเฉยว่าชนตอนไหนไม่ทราบก็มันไม่ทราบจริง
ถ้าทราบมาผมจะไปนั่นทำไม

จึงขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วย
คุณทวีบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วยนะครับ อ่าครับ

คุณศรีหเดชไกรคุบครับให้ข้อมูลว่า
หูพ่อทวีก็ได้ยินเสียงไม่ชัดมานานแล้ว
คาดว่าตอนพ่อขับรถไปเฉียวชนคู่กรณีน่ะ

ก็เลยทำให้คู่กรณีคิดว่าพ่อชนแล้วหนี

ก็อยากจะขอโทษแทนคุณพ่อด้วย

ที่ผ่านมาตนเองซึ่งเป็นลูกชายกับปรินาซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ย
ก็ขอแล้วพ่อทวีเลิกขับรถเถอะ

ก็จ้างมาแล้วแต่ก็ไม่ถูกใจพ่อสักคนเลย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปย้อนดูนะที่เป็นข่าวนะ
คุณทวีไกรคุปเนี่ยโอ้ก็เป็นข่าวเรื่องรถชนมาเนี่ยก็หลายครั้งแล้ว
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความเป็นห่วงค่ะ

นี่สิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยยี่สิบเก้าพฤษภานี่ท่านจะแปดสิบสี่ปีเต็มแล้วนะคะ
แล้วนี่ที่เราทำเป็นกราฟิกขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ย้อนไปนะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาหกสองโน่น
เบนส์ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ที่โพธารามราชบุรี สิบเก้า กุมภา
ก็เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เบนท์ไปเฉียวชนรถผู้เสียหายอีกรายหนึ่ง
ตอนนั้นจอดอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อมีการทิ้งเบอร์โทรบอกจะรับผิดชอบแล้วก็ติดต่อไม่ได้
คุณปรินาก็ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
รวมถึง ยี่สิบสอง มิถุนาหกห้า ก็ขับเทียน่าเนี่ยไปชนกับกระบะที่นครปฐม
แล้วก็มารอบล่าสุด สิบเจ็ด พฤษภาอุ้ยถ้านับดูนะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาหกสอง ยี่สิบแปด ธันวาหก
แล้วก็มาเนี่ยสิบสามมีนาสี่รอบแล้วค่ะด้วยความเป็นห่วงนะคะ